สวัสดีครับกีฬาในช่วงเช้าวันนี้เรายังคงตามติดความเคลื่อนไหวของทีมบอลหญิงทีมชาติไทยนะครับที่กำลังมีรุ้นเหมือนกันในการที่จะเข้ารอบต่อไปได้ในฐานะทีมอันดับสามที่ดีที่สุดในโควต้าอันดับที่สี่ซึ่งเป็นโควต้าสุดท้ายนะครับจากทั้งหมดหกกลุ่ม ทีมบอลหญิงก็เดินทางครับเปลี่ยนเมืองอีกครั้งหนึ่งครับเดินทางจากเมืองนีสมุ่งหน้าสู่เมืองแรมส์ครับเพื่อเตรียมตัวในการ

เป็นอย่างที่เราคาดก็คือให้เขาเสมอกันเราจะไปลุ้นต่อวันที่ยี่สิบมิถุนายนนะครับลุ้นต่อที่สองให้แคเมรูนกับนิวซีแลนด์ที่ยังไม่มีคะแนนทั้งคู่เสมอกันอีกครับซึ่งถ้าเกิดผ่านสองคู่นี้ไปได้ครับโอกาสจะถึงไทยแล้วครับไทยเจอกับชิลีคราวนี้ไทยไม่มีโจทย์อื่นครับต้องชนะชิลีเท่านั้นนะครับด้วยสกอร์เท่าไหร่ก็ได้พอไทยเก็บสามแต้มก็จะได้ผ่านเข้ารอบสิบหกทีมสุดท้ายเป็น
สุดท้ายของทีมอันดับสามที่ดีที่สุด อันดับสี่จากทั้งหมดหกกลุ่มนี่ครับนี่ผมสรุปแบบนี้เลยนะครับแล้วก็สุดท้ายมันจะกลายเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของทีมหญิงไทยถ้าผ่านเข้ารอบไปได้โปรแกรมของไทยชิลีนะครับที่โรอาซองปาร์คสนามหญ้าของแรนส์ทีมแชมป์เฟรนช์คัพฤดูกาลล่าสุด ก็เตะวันพฤหัสบดีที่ยี่สิบมิถุนายนนี้ตีสองตามเวลาประเทศไทยครับ ส่วนรอบแบ่งกลุ่ม

มาลุ้นกันนะครับสำหรับทีมหญิงไทยนะครับขอให้ผ่านไปได้นะครับจนถึงนัดที่เราต้องเจอกับชิลีครับ